เชิญไม่ต้องเปิดตัวเลยมาเลยสวัสดีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับโอ้โหนี่

ผู้กำกับหล่อเหลาเลยทีเดียวเยี่ยม เป็นเกียรติเป็นเกียรติมากเลยครับ

หนังโฆษณาที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นะฮะ ด้วยตัวเองเลย ใช่
แสดงว่าเทคโนโลยีนะคะออนไลน์
คืออีกโลกที่เป็นไลฟ์สไตล์

หาหนังสือพิมพ์

ถูกต้องเลย ติดตามผมค่อนค่อนข้างเยอะ
พวกเด็กๆวัยรุ่นอะไรเงี้ย ผมก็เหมือน ใช่

ชอบอะไรที่มันแบบแฟชั่น มากๆใช่ไหม

ผมว่าทุกคนเริ่มเล่นกันแบบ

อ่า ถูกต้องโดยภาพรวมคนอ่าน อ่าถือว่าเป็นคุณเจนะคะ เป็นอีกคนที่มี

เราเปิดตัวกันวันนี้เลย สิบสี่ กุมภาพันธ์
คุณโดนนะคะโรมี
เชิญนะครับปรบมือได้ดังกว่านี้นะครับถ้าชอบครับ คุณเม ย์ พิชนา สาขากร สวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับ โอ้โห それでは 拍手を お願いいたします。 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเมย์

สวีทมากเลยนะคะ โอ้ย โอ้ว้าว เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย

สวัสดีครับของเจเป็นแบรนด์

แล้วแล้วฮะถามคำถามคุณเมย์ก่อนเลยดีกว่าว่า
เทศกาลแห่งความรักเซอร์ไพรส์ที่งานแล้วเดี๋ยวเตรียมอะไรเป็นพิเศษไว้อย่างอื่นอีกไหมครับ

จริงๆเราเซอร์ไพรส์กันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

เพราะมันเป็นเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วนี่ใช่ไหม
เขาเซอร์ไพรส์ทำ เอ่อทำเป็นกล่อง ฮะ
เป็นเหมือนแบบเป็นกรอบไม้อะค่ะ
แล้วก็เอารูปที่เราเคยถ่ายด้วยกันแบบ

แล้วเขาก็ป ริ้นออกมาแล้วก็มาแปะแปะแปะ นี่

นี่เขาโรแมนติกเลยทีเดียวนะ ผ่านมา ค่ะ

เลยค่ะส่วนส่วนของเมย์ก็ให้ของเล็กนี่
ล็กน้อยๆของ เอ่ ฮะคืออะไรครับ
เป็นรองเท้าแบบ ปกติ
เขาจะมีแบบรองเท้ากีฬาเยอะ ไม่ค่อยมีรองเท้า ใช่
ที่แบบใส่ไปงานอะไรอย่างเงี้ยใส่มา ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่คู่ นี้นะฮะผม ผม ก็ถาม ผมผมก็ เลยถามว่าทำไมถึงเลือกที่จะซื้อรองเท้าให้เขาบอกว่า เพราะเราจะ ได้คู่กันครับ ไม่ใช่คู่นี้ นะ อ่า ทำไมอะ
ว้าวชาวญี่ปุ่นเขากิ้วก้าวมาหน่อยนะ

อะทำไมต้องซื้อรองเท้า อะคะ อ่าทำไมต้องซื้อรองเท้าเพราะว่าต้องการ
คู่กันไง เข้าใจ ครับผม นี่ อ๋อ ต้องเป็นเป็นเป็นภาษาญี่ปุ่นก่อนนะคะอ่า 先ほどお話をしていたのはですね、このお二人。

で何かサプライズをし合いましたかというお話だったん。
ですけれども、なんと写真のですね、プレゼント、そ

されたそうです。 อ่าและ

ที่เราเห็นโชว์ฟอร์มดีๆเพราะคุณเมย์ไป อ่า ตกนิดนึง อ๋อ วันไหนเล่นไม่ดีให้อนุมานก่อนเลยเจอะเมย์ไม่ได้ไป แต่ถ้าเมย์ไปวัน ใช่ครับถ้าเวลาไม่ไปก็ฟอร์มอาจก็ นิดหนึ่งนิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดอยู่ฝั่งนู้นอะยังไม่เสร็จ ฝั่งนู้นอะ

เจ็บปะ น่าจะ เจ็บ

แบรนด์ แบรนด์ ทำการบ้านมา ตาม

ใครที่เหมือนแบบจะแบบไม่อยากให้เว็บแบบล่ม
หรือว่ารหัสอะไร

ไม่ค่อยอาจจะนิดเดียวที่อ่านหนังสือ
อะไรเงี้ย ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้ดีเนาะคะ

เพราะว่าส่วนมากทุกคนในนี้ก็ชอบเล่น

ไอ จี เฟซบุ๊กอะไรเงี้ย Facebook

เองมีแบบการสร้างเว็บหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม คะฝากบ้างไหม เออในอนาคตเนาะ อื มไม่มีครับ

ด้วยรู้สึกไง บ้างคะ เอาดอกไม้มาให้

แต่ต้องสวยรองกว่าแม่อยู่แล้ว

ก็รู้สึกดีใจอยู่แล้วครับที่ได้เจอเขาทุกครั้งที่ได้เจอครับผม

เหมือนเป็นงานคู่ครั้งแรกเปิดตัว

ครับครั้งแรกก็เขินครับตื่นเต้นครับที่เขาแบบ มาในวันแห่งความรักด้วย
จริงเนี่ยเรามีวันแห่งความรักในทุกวันอยู่แล้วครับ
จะเจอเซอร์ไพรส์กว่า เพราะว่ากลัววันนี้จะเก็บตัว ก็เลยแบบว่าเออรับดีกว่าจะได้เจอกันค่ะ เมื่อคืนเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้างครับ เมื่อคืนเนี่ยค่ะว่าแบบ pre วาเลนไทน์ไปแล้ววาเลนไทน์ตั้งแต่ก่อนก่อนวันจริงอะ ก็ก็มีแบบเออเขาให้ของขวัญแลกของ ผมว่าไมค์มันเลย
มีแต่รองเท้ากีฬาเยอะมาก รองเท้าออกงานไม่ค่อยมีอะ เราจะได้คู่กันไง ทำไมถึงให้รองเท้าอะครับ ขอบคุณครับ อ่าแล้วแล้ว แต่แต่เรื่องของเรื่อง

ครับผมผมก็บอกทำไมถึงซื้อให้แพงอะ
จริงอะคือสิ่งของไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดของความรักนะครับที่รักอะไรเงี้ย Baby baby.
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าผมทำอะไรให้รู้ว่า
ผม handmade ให้ครับ ราคาไม่ถึงพันเลย
เออ เรา เราเราทำอะไรให้ อายนิด นึง อะไรเงี้ย ผมเหมือนแบบไปซื้อกระดาน ทำอะไรให้
มันมีคือมันมีคุณค่าทางใจครับผม แฟน
ใช่เรื่องเรื่องไม่มีตังค์ซื้อให้ครับแพงๆ ก็ก็ชอบค่ะ แต่มัน

ต่างกันอยู่แล้ว ดีใจไหมคะเมย์เพราะว่าเหมือนกับว่ารูปที่เขาเป็นคนถ่ายให้เราแล้วเขาก็ทำให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะจ
จริงแล้วไม่ค่อยหวังเซอร์ไพรส์

ใช่ไหม พอเขาไม่เขาเขาไม่ค่อยมีอะแต่คือเราก็จะแบบเรากุ๊กกิ๊กกันอยู่ตลอดเวลาเมย์ก็เลยไม่ได้แบบ

ครับผมเป็นคนที่แบบขี้แกล้งอยู่แล้ว
อะไรเงี้ย แล้วอย่างวันนี้จะมีชุดใหญ่ combo set อะไรให้ไหม อ่ามีชุดใหญ่ไหมคะอ่าวันนี้วันจริงแล้วนะ ชุดใหญ่ไฟกระ
พริบอะฮะ ผมว่าทุกวันคือ

จริงของเราครับผม สรุปแล้วมีไหมคะ มีมีไหมมี อะถ้าบอกก็ไม่
เซอร์ไพรส์สิครับ ผมไม่ชอบบอกใครผมอยากให้เขารู้แค่คนเดียว จริงๆแล้ว
พอแล้ว เออจริงๆวันนี้พี่เมย์ เขาตื่นแล้วค่ะ เมื่อกี้ยังง่วงอยู่เลย ใช่เมื่อเช้าง่วงครับผม เมย์เมย์กลัวเซอร์ไพรส์กว่าไหมคะเจอเซอร์ไพรส์กว่า ไม่กลัวว่าเดี๋ยวเมือง
จะเรียกเก็บตัวแล้วเนี่ยเมย์จะแห้งอีก เดี๋ยวบอกอ้าวโดนทิ้งโดนเทอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ้า

ไปเดทกับแฟนครับ ถาม ถาม ถามถึงงานวันนี้นิดนึงถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกเลยสำหรับคู่เรา ถาม ถามถึงงาน ออกมารับงานคู่เนาะ เกรงไหมคะพี่เจ เออ เอาตามผมครับ
ถามว่าเก่งไหมมันคือเราเหมือนแบบเราอยู่จนคุ้นเคยอะคือมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่คือมันรู้สึก ไม่เคยออกงาน
คู่ดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่เวลาไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย

มีคนเอาอยู่อะต่อต่อเลยต่ออย่าขัดสิ ครับ
เนี่ยคิดไม่ออกเลย ครับก็เนี่ย

ก็เหมือนทำให้คนอื่นรู้ว่าคือผมก็แบบไม่ได้รวย ไม่ได้มีเงินมากมาย
แต่คือสิ่งที่ผมให้เขาคือความจริงใจ

ผมผมว่าสมมุติเราแบบคบคนรวยอย่างเงี้ยบางทีคนรวยต้องการอะไรเราก็ไม่รู้อะไรเงี้ย

แต่คือ ครับ แต่คือสิ่งที่ผมมอบให้เขาก็คือความรักของผม ไม่ร้องไห้นะ
แล้วก็ครอบครัวผมครอบครัวเขาก็เหมือนแบบยินดีต้อนรับผมยินดีต้อนรับเขา
ก็รู้สึกแค่นี้ก็สบายใจครับคือผมว่า คนรักกันไม่ต้องไปแคร์ใครมากครับ

ก็ตั้งแต่เริ่มต้นเราก็แบบก็คิดเหมือนกันนะตอนแรกเราก็กลัว
แล้วพอยิ่งเปิดตัวมันก็ยิ่งแบบกระแสสังคมมันเยอะอะค่ะ
ก็ยอมรับว่ามันก็มีแบบเหนื่อยมีท้อมีระหว่างทางแต่เราก็ยังจับมือกัน
อย่างวันนี้มางานเนี่ยตอนแรกคือเมย์ขนรองเท้าผ้าใบมาเต็มเลย
แล้วก็เป็นแฝดเตี้ยๆมาเพราะเมย์ก็แบบ ก็ไม่อยากแบบเดี๋ยวคนจะมาว่าเราไม่เห็นใจแฟนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่แฟนก็บอกว่าช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยเอาที่ตัวเองสวยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็แบบ ยืดเหรอ เขาก็แบบ เขาก็เหมือนแบบคือ ตั้งแต่ ต้นน่ะเราก็รู้ที่รักพูดเพราะๆสิคะ เมื่อยชิบ หาย โอเคเมื่อยครับผม คือคือ
คือตั้งแต่แบบเราคบกันเรารู้อยู่แล้วว่าเขาตัวเตี้ยกว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าสูงกว่าเราแก่กว่าหรืออะไรคือ
สุดท้ายความแตกต่างของเรามันไม่ใช่ปัญหาของเรา มันเป็นปัญหาของคนอื่นนะคะเรา
เรายอมรับซึ่งกันและกันแล้ววันนี้เราก็เราก็รักกันแล้วเราก็มีความสุขฉะนั้นไม่กลัวอะไรแล้วค่ะ
ตอนนี้ไม่กลัวตอนแรกๆโอ้โห โดนด่าอุปสรรคเยอะมากเลยแต่คือเราผ่านไปด้วยกันมันก็ มันแบบชิลมากเลยตอนเนี้ย

ผมก็ไม่อยากให้คนมาว่ารับหลังได้
แต่จริงผมไม่ได้แคร์คนอื่นอยู่แล้วคือ
แฟนบอกว่าน้อยไปนะเบบี

มาได้ห้าล้านก็โอเค ก็เดี๋ยวถ้ามันไม่พอเราก็จะเอากล้องที่เขาซื้อมาเอาไปขาย ก็เอาไป แสดงว่าเราเราสองคนนี้มีคุย ก็ก็มีคุยบ้างเพราะว่าเขาก็เหมือน

แบบอายุขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยจริงๆผมก็เหมือนแบบ ก็แน่นอนคือทุกคนเขาก็อยาก แน่นอนเขาก็เหมือนแบบ
พออายุขึ้นก็อยากมีลูกใช่ไหมฮะครอบครัวก็คุณพ่อ

คุณพ่อคุณแม่ผมก็ยังแต่คือด้วยความ
ผมก็ต้องเตะบอลเก็บเงินเยอะๆผมกำลัง
สร้าง สนามฟุตบอลด้วยก็เก็บเงินสร้างให้เสร็จก่อนแล้วก็อาจจะ
วชให้คุณแม่ แล้วก็เรื่องนั้นก็จะแต่ง
แต่คือจริงๆผมอยากจองเขาไว้ก่อนอะไรเงี้ย อ๋อก่อนจอง
ก็ก็ยังครับ แต่ วันนี้ จะจองเลยไหมคะ ยัง
ก็ไปด้วยกันเลยจบ แฟนเมตร สูงความสูงมันต้องเอาไมค์ลงอีกนิดนึงนะคะ อย่าบังหน้าแฟน อาจจะไปเมื่อไหร่ บังหน้าผมไม่เป็นไรครับ

เจไปเมื่อไหร่คะเจไปเมื่อไหร่
ถ้าเกิดวันที่ไปส่งไม่ติดอะไรก็จะไปส่งเขา
บินไปเยี่ยมเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ป่วยอะบินมาเยี่ยมทำไมอะ

สวยสวยสวย

นี่เซอร์ไพรส์กว่าเห็นป่ะ
มือถือมือถืออันอัน

นอนใช่ไหม

บริหารก็ถ่ายรูปพี่เมย์
พี่เมย์ พี่เมย์พร้อมไงพี่เมย์พร้อม ไอ้ผู้ชายพูดอะดีแล้ว ผู้ชายพูดดีแล้ว จะ

ต่อนะ

เชิญเลยค่ะสามท่าน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคค่ะ
ครับ